หลังจากไปคว้าแชมป์ที่เวียดนามได้นะครับเป็นแชมป์อาเซียน
เพราะว่าหลายทีมพัฒนาขึ้นมามากแล้วครับ
ก็คงเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าต่อกรกับทีมไทยเล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ
ตั้งแต่ในรอบแรกมาอยากถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ

ซึ่งถือว่าตามหลังก่อนที่จะแซงชนะได้

ก็มีแฟนนะครับไปรับกันพร้อมกับความสำเร็จของบรรดานักเตะ
ที่เป็นหน้าใหม่หลายต่อหลายคนนะครับ
แล้วก็เป็นแกนหลักจากชุดแชมป์อาเซียน
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเมื่อครั้งที่แล้ว

ขณะที่นายอริสักเบนจัดสิริวัลครับ
ธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาตินะครับก็บอกว่า ต้องเตรียมตัวในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันระหว่างวันที่ หกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าให้พร้อม
เดี๋ยวต้องรอให้เกมลีกนั้นปิดก่อนแล้วก็จะมีการเตรียมทีมในเดือนมกราคมด้วยการอุ่นเครื่องกับทีมชาติสเปนและประตูเกต
ซึ่งนี่ก็คือจุดเด่นนะครับที่ทำให้ทีมในอาเซียนนั้นประสบความสำเร็จในการผ่านเข้าสู่ฟุตซอลโลกแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ
หลังจากนี้รายการชิงแชมป์อาเซียนที่ไทยนั้นจะได้ประโยชน์ในการพัฒนาทีมมากขึ้น
โดยเฉพาะมาเลเซียแล้วก็เมียนมานั้นถือว่าก้าวกระโดดมาไกลเลยครับ
ส่วนฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกินสิบเก้าปีครับ
คัดเลือกนัดแรกของกลุ่มไอไทยชุดดำพบกับสิงคโปร์
เคยเจอกันมาแล้วนะครับในการแข่งขัน ยู สิบแปด ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
ไทยชนะ สองศูนย์ เกมนี้ก็อุณหภูมิครับต่ำกว่า ห้า องศา
เริ่มเกมเพียงสี่สิบวิครับ ไทยมาได้ประตูที่ต้องการแบบรวดเร็วเลยครับ

หลังจากที่ขึ้นนำครับบุกต่อเนื่องนาทีสามสิบเจ็ดสิทธิโชคคนเดิมครับ
ยิงลุยสองของตัวเองเด็ดขาดมากครับ
ไทยนำสองศูนย์ก่อนที่ครึ่งหลังสิงคโปร์ปรับแก้มาแล้วได้จุดโทษครับ
นาทีห้าสิบหกจากแดเนียลซอฟิก ไล่หนึ่งต่อสองครับ

แต่ว่าไทยก็ไม่เสียประตูและมาได้ประตูจอกย้ำจะชนะนะครับ
ในช่วงทดเจ็บจากลูกยิงของศรีโชคพาโสครับแฮทริกของเจ้าตัวด้วย
จบเกมไทยชนะ สามหนึ่ง เก็บ สาม คะแนน

คือมองโกเลียวันที่ หก พฤศจิกายนเวลาบ่ายสามโมงเย็นตามเวลาไทย
ส่วนผลฟุตบอลโตต้าลีกครับครับ
ในรอบรองชนะเลิศนะครับสองคู่จบไปแล้ว
เมืองทองชนะบีซีเฮโรไปนะครับ
สองต่อหนึ่ง เซริโอเนี่ยโดนไล่ออกด้วยนะครับนาทีแปดสิบห้าในช่วงท้ายเกม
แล้วก็ราชบุรีครับผลอีกคู่หนึ่งนะครับ
แพ้ให้กับทางเชียงรายยูเนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ